สะแก้วกันหน่อยค่ะที่นี่เขามีการตรวจยึดซากหนู
ส่งมาจากกัมพูชาทีนี้ไม่ใช่หนูธรรมดา
เขาเอาหนูมาผสมกันหนูบ้านกับหนูนา
หนูนาเนี่ยกินได้เขาก็กินกันแต่หนูบ้านมันกินไม่ได้นะ
มันสกปรกแต่เขาเอามาผสมกันแล้วก็เอามาขายฝั่งบ้านเราเนี่ยแหละค่ะ
ก็ไปจับได้รวมกว่าสองร้อยกิโลกรัมเลยนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่เลยต้องรีบนำไปเผาทำลายเพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะมีโรคระบาดเกิดขึ้น
เจ้าหน้าที่เขาก็ไปเรียกตรวจค้นแรงงานชาวกัมพูชาที่ใช้รถเข็นสองล้อลากแบบนี้ค่ะ
บรรทุกสิ่งของในกระสอบปุ๋ยขณะกำลังข้ามด่านพรมแดนอรัญญประเทศ
ข้ามจากปลอยเป็ดเข้ามาบ้านเรา
แต่พอถูกเจ้าหน้าที่เรียกปุ๊บ
กัมพูชารู้สึกตกใจกลัววิ่งหนีกลับไปฝั่งกัมพูชาแล้วทิ้งรถเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยอะไหนดูซิว่าทำไมจะต้องหนีขนาดนั้นในรถมีอะไร

เปิดถุงออกมาดูก็พบว่าในกระสอบเนี่ยซากหนูเต็มไปหมดเลย
เป็นซากหนูที่ชำแหละแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ตัวนะคะ

แยกไม่ได้จริงว่าเป็นหนูบ้านหรือเป็นหนูนา
ก็เลยต้องรีบนำไปเผาทำลายค่ะ
ที่รถโมบายกำจัดซากสัตว์ของกรมปศุสัตว์
พันตำรวจโทเบญจพลรอดสวาสรองผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

ตอนนี้ประสานไปยังฝ่ายกัมพูชาแล้ว
ให้ช่วยระมัดระวังแล้วก็ป้องกันการลักลอบจับหนูบ้าน
ผสมกับหนูนานแล้วส่งมาขายฝั่งไทยหน่อย
เพราะว่าเกรงว่าเดี๋ยวจะมีโรคระบาดบริเวณชายแดนเกิดขึ้นได้
เพราะว่าหลายโรคก็เกิดภาหะมาจากหนูเหมือนกันนะคะ
มีกลุ่มชาวกัมพูชาที่อาศัยอยู่บริเวณสลำหลังตลาดปลอยเป็ด
ลักลอบจับหนูบ้านที่อาศัยอยู่ตามท่อน้ำทิ้งแล้วก็ตลาดสด
ไปเอามาชำแหละถลกหนังตัวหัวหางทั้งหมด
แล้วก็นำไปส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้า
ผสมกับหนูนาที่รับซื้อเอาไว้ค่ะ
จากนั้นก็นี่เลยนำเข้ามาขายในตลาดโรงเกลือฝั่งบ้านเรานะคะ
มากขึ้นแล้วนะเดี๋ยวนี้เพราะว่าถ้าเอาเข้ามาใครซื้อไปดูไม่ออก
ชำแหละแล้วนี่ชำแหละแล้วข้างในก็เหมือนกันหมดแหละ ก็ไม่รู้เกิดกินเข้าไป นั่นน่ะสิ
เป็นโรคสกปรกมีอันตรายเกิดโรคระบาด